อีกเหตุหนึ่งก็เป็นคดีใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ

เพราะว่าลุงวัยห้าสิบสามปีถูกฆ่าฝังดิน
อยู่ภายในบ้านของคุณลุงเอง
คุณลุงเป็นคนดีมากนะชาวบ้านชาวช่องบอกแบบนี้
คือลูกสาวแล้วก็ญาติติดต่อคุณลุงติดต่อคุณพ่อไม่ได้มาสามวัน

ตอนที่มาจังหวะที่บ้านนะลูกสาวมีช่วงจังหวะที่เผชิญหน้ากับฆาตกร
ที่ฆ่าพ่อของตัวเขาเอง
จนกระทั่งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบภายในบ้าน
พบเป็นศพถูกฆ่าฝังดินแล้ว

ใช่นะฮะจุดพบศพนะฮะอยู่หลังบ้านนะครับ
หนึ่งในสองหลังที่ปลูกติดกันในซอยฉัดหลวงสองตำบลไซน้อยอำเภอไซน้อย

คุณลุงที่ตายก็คือคุณลุงโรธนรเบศหัสดินเดชดำรง
อายุห้าสิบสามปีนะครับเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นเจ้าของหอพักที่กำลังก่อสร้างอยู่
สภาพพอขุดขึ้นมาคือนอนหงายขึ้นอืดไม่สวมเสื้อผ้า
พบเสื้อยืดสีดำมีลายคลุมไว้ที่ลำตัว

บริเวณรอบพบกองหินสำหรับใช้ก่อสร้าง

แล้วก็มีรอยเลือดที่ถังสีนะครับ

ทั้งตัวลูกสาวของคุณลุงเองแล้วก็ตัวหลานของคุณลุงเองซึ่งเป็นคน
ให้ฟังบอกว่าช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาคือบ่ายสามเนี่ยนะครับ ญาติเนี่ยติดต่อคุณลุงไม่ได้
ติดต่อคุณลุงโรธนรเบศไม่ได้

ทีนี้ลูกสาวก็เดินทางมาที่บ้าน

ปรากฏว่าตอนที่เดินมาหาพ่อนะคุณนะ
มาเจอกับคนงานที่พ่อเคยใช้งาน
เดินสวนออกมาจากบ้านพ่อตัวเอง
คุณผู้ชมฮะมีคลิปคลิปหนึ่งนะ
ที่ลูกสาวถ่ายเอาไว้ได้เลย
ช่วงนาทีเผชิญหน้ากับฆาตกร

ช่วงเวลาในการเผชิญหน้ากับฆาตกร
ซึ่งฆาตกรกำลังปิดล็อกประตูบ้านอยู่พอดิบพอดี
เป็นช่วงเวลาที่สวนทางกันพอดีนะครับ
ลูกสาวก็เลยถามพ่ออยู่ในบ้านหรือเปล่า
ฆาตกรบอกไม่ได้อยู่
แล้วก็ปิดบ้านเฉยเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ลูกสาวเล่าให้ฟังนะครับ
ขณะที่ทางด้านของเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่

บอกว่าจริงคุณลุงเจ้าของหอ
เป็นคนพาผู้ต้องสงสัยหรือว่าน่าจะเป็นฆาตกรรายนี้
มาทำงานอยู่ด้วยเพราะว่าตกงานนะครับ
แล้วก็เอามาทำงานเป็นช่างก่อสร้าง ค่ะ
แต่ทีนี้ชอบเมา
พอชอบเมาแล้วว่าในคืนเกิดเหตุ
น่าจะเป็นคืนสักวันที่ สิบหก ไม่ก็ สิบเจ็ด เมษา
เจอผู้ชายคนนี้นะฮะออกมาตะโกนโวยวายตรงหน้าถนน
บอกว่าฆ่าคนมาเยอะแล้ว
โวยวายเขาเป็นนักฆ่าฆ่าคนมาเยอะแล้ว
เพิ่งจะฆ่าคนตายมาไม่กลัวใครนะฮะ

เพื่อนร่วมห้องที่ออกมานั่งตากลมแล้วบังเอิญได้ยินเสียงของ
น่าจะฆาตกรคนนี้ตะโกนโวยวายอยู่กลางถนน
บอกว่าจริงแล้วนะผู้ชายคนนี้เป็นคนเงียบ
คุยกับใครนะแต่ว่าในคืนเกิดเหตุเนี่ย
เขาโวยวายผิดปกติคล้ายคนเมาหรือว่าคนสติแตก
ทีนี้เพื่อนข้างห้องก็ทราบเพียงว่าเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว
พาคนคนนี้มาทำงานเพราะเขาตกงาน
โดยให้มาก่อสร้างหอพักแล้วก็ทำงานเป็นช่างฉาบปูนนะฮะ
คุณผู้ชมให้ดูคลิปเมื่อกี้อีกนิดหนึ่งนะฮะ
คลิปตอนที่เมื่อกี้เขาออกมาโวยวายตะโกนอยู่กลางถนนนะครับ
คุณผู้ชมฮะคืนวันที่สิบเจ็ดเมษายน

นี่คือประตูบ้านของคุณลุง
ซึ่งเชื่อว่าคนร้ายฆ่าคุณลุงแล้ว
แล้วก็สติแตกออกมาโวยวาย
แบบนี้เพราะเพื่อนบ้านที่อยู่แถวหอพักตรงนี้
ได้ยินเสียงคนร้ายอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเลยนะครับ
เหมือนคนสติแตกตะโกนบอกเพิ่งฆ่าคนมาทีนี้เพื่อนบ้านกลัวฮะ
ต้องปิดประตูห้องหนีนะครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โห
ไม่คิดว่าเขาจะฆ่าคนจริงคิดว่าเขาน่าจะเมา
แต่เท่าที่สังเกตดูนะตอนแรกเขาถอดเสื้อออกมาโวยวาย
ลี้ลุกลนมากนะครับจนกระทั่งมาทราบข่าวอีกที
ว่าคนคนนี้น่าจะฆ่าคุณลุงเจ้าของบ้าน อืม
แล้วก็ออกมาจากบ้านแล้วตะโกนโวยวายแบบนี้
คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะช่วงจังหวะที่ลูกสาวเนี่ย
มาตามหาพ่อแล้วก็สวนทางกับคนร้ายนะครับ
คนร้ายออกมาจากประตูบ้านของคุณลุงเนี่ย อ่านี่นี่เนี่ย
จังหวะนี้คุณ ลูกสาวก็ถามถามว่าพ่ออยู่ในบ้านหรือเปล่า
ตัวคนร้ายเนี่ยหันมาพูดกับลูกสาวของผู้ตาย
บอกว่าอะไรไม่ใช่ญาติไม่ใช่เหรอมาตามหาทำไมลุงไม่อยู่
อะไรประมาณนั้นและหลังจากนั้นก็เดินออกจากซอยนี้ไปเลย
ค่ะแล้วมันมีภาพวงจรปิดนะฮะว่าเขาเนี่ยไปขึ้นรถแท็กซี่
นี่ครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ลุกลี้ลุกลน
หนีขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็หายไปนะครับคุณผู้ชมฮะ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่ในนนทบุรีนะครับก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็พยายามจะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะ
ทั้งที่เห็นคนที่ก่อเหตุนะฮะซึ่งก็คือนายทัศพงศ์เนี่ย
แท็กซี่สีชมพูเพื่อหลบหนีตำรวจอยู่ระหว่างการประสานคนขับแท็กซี่
เข้ามาให้ปากคำนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสารอนุมัติออกหมายจับนายทัศพงศ์สุพรมอินแล้ว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาลูกสาวของผู้ตายก็เดินทางมาที่บ้าน
เพื่อนำเสื้อผ้าของผู้ตายเอามารับศพพ่อคุณ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ ค่ะแล้วก็ทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบผู้ใหญ่สมพงศ์นนทชัยเนี่ย ที่ดูแลพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ใช่บอกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนนะทางฝั่งแม่ของผู้เกาะเหตุเนี่ย
เคยโทรมาเคยโทรมาขอความช่วยเหลือค่ะบอกว่าเนี่ยโดนนายทัศพงศ์เนี่ยนะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยขู่จะฆ่าแม่มาแล้วผู้ใหญ่ยังไปช่วยเหลือค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเอ้าทำไมลูกชายโวยวายเหมือนกับคนเมาเลยด่าแม่
ทำร้ายแม่แล้วมีการเอามีดนะคุณผู้ชมมาวางไว้ทั่วบ้านเลย
ผู้ใหญ่ก็ไปห้ามแล้วก็ยึดมีดไว้หลังจากนั้นก็นำตัวของเอ่อลูกชายเนี่ย
สงบสติอารมณ์ที่สพไซน้อยแม่ก็กลัวสิว่าหุย
ฉันจะโดนทำร้ายร่างกายไหมถ้าเกิดลูกยังอยู่ที่บ้านเนี่ย
ดังนั้นก็เลยสั่งไม่ให้ลูกกลับมามาสร้างความวุ่นวายที่บ้าน
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นค่ะสองสามวันอ้าว
ลูกกลับมาที่บ้านมาเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปหางานทำ
หลังจากนั้นก็หายออกจากหมู่บ้านไปเลยทีนี้ก็เลยถามไง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนคนนี้นิสัยเขาเป็นยังไงเหรอ
ผู้ใหญ่บอกแบบนี้ก็เวลาเขาไม่เมาเนี่ยนะเขาก็เงียบ
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทะเลาะกับแม่ด่าแม่ประจำ
แล้วไม่คิดนะหลังจากที่เอาง่ายภาษาบ้าน
คือโดนไล่ออกจากชุมชนไม่คิดว่าหลังจากโดนไล่ออกไปแล้วจะไป
ตุไปฆ่านายจ้างแบบนี้โอ้โหนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะคะที่ตำบลไซน้อยให้ข้อมูลมาค่ะ ออกหมายจับนะฮะต้องตามล่าตัวให้